ดูว่าจะเป็นการหนีจระเข้แล้วไปเจอตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
ไม่ใช่หนีเสือป่าจราเข้แต่นี่หนีจราเข้มาเจอตัวเงินตัวทอง

แล้วป้อนลูกชิ้นมันซะเลย
มันบอกว่าไม่ใส่น้ำจิ้มให้เหรอ

บ้าบอไม่ฝานแตงกวาให้ด้วยเลยเหรอ

ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดอะแม่ค้าถามเอาแตงกวาด้วยไหม

แต่ตัวเงินตัวทองเอามากินลูกชิ้นจากไม้เหมือนคนเหมือนหมาเนี่ยมันก็แปลกแล้วไหมล่ะ
แสดงว่ามันต้องเชื่องมากเลยหรือมันกันมันคุ้นเคยกับพี่คนนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่ว่ามันกินเหมือนกับมันเหมือนกับมันกินแบบนี้เป็นประจำอะ
เหมือนมันเป็นวิถีปฏิบัติของมันแบบนี้ไปซะแล้วอะ
คนในหมู่บ้านแถวนี้เห็นมันก็อ้ามามามาเอ้ยจีจี้เอ้ยมากินลูกชิ้นเอ้ย
มันก็ขึ้นมากินซะง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ
เป็นอีกภาพหนึ่งมุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนะ
ปกติเวลาเราเจอตัวเงินตัวทองเราก็ต้องเรียกกู้ภัยมาจับนะ
เราจะเห็นภาพปฏิบัติการไล่ล่าและจับเจ้าตัวเงินตัวทองนี่ซะบ่อยมากกว่า

ก็มาเลี้ยงอาหารมันซะเลยป้อนด้วย

เวลาเราเรียกเราทำไงอะ

เอาตกลงตกลงเอาแตงกวาไหม

เชื่อเลยว่าไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้เลย
เอามาให้ดูกันขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคุณเปิ้ลสองห้าศูนย์แปดศูนย์

เอามือไหมอะไรอีก เออมือนิ้วคุณป้าแล้วกัน